ในช่วงเวลาที่เก่าการเมืองกำลังคึกคักเข้มข้น
วันนี้ขอแทรกคิวมาเรื่องนี้หน่อยเถอะ
เพราะว่าถึงแม้ว่าเรื่องจะเงียบไม่เป็นข่าว
แต่ว่าการปฏิบัติการหลอกลวงจากแก๊งคอนเซนเตอร์
ทั้งหลายทั้งปวงยังมีอยู่ครับ
ความเดือดร้อนยังมีอยู่
คนถูกหลอกยังมีอยู่

แต่ว่าเรื่องมันไม่เงียบ
ฉะนั้นวันนี้โดยข้อเท็จจริงเนี่ย
จะเอาเรื่องนี้หยิบมาขีดเส้นใต้หน่อย
ขอฉายให้เห็นภาพ สถิติการลอกลวงการหลอกลวงกันทางออนไลน์
เขาบอกว่าสถิติรอบหนึ่งปีที่ผ่านมา
มีผู้เสียหาย แจ้งความถึง สองแสนหนึ่งหมื่น คดี
มูลค่าเสียหายกว่า สามหมื่น ล้านบาท
ถ้าจำแนกแยกหารออกมาเป็นรายวันเนี่ย
ทุกวันมีคนแจ้งความถึงวันละเกือบหกร้อยคดี
ส่วนใหญ่เป็นคดีหลอกลวงซื้อขายสินค้า
ลองลงมาก็หลอกให้โอนเงิน

ถ้าดูจำนวนคดีแล้วเนี่ย
ที่บอกว่าสองแสนหนึ่งหมื่นคดีเนี่ย

เพราะทุกวันนี้คนที่ถูกหลอกในวงเงินห้าร้อยหกร้อยเจ็ดร้อยพันหนึ่ง
ที่สั่งซื้อของแล้วไม่ส่งมาให้

ถูกหลอกในวงเงินที่มันไม่มากนัก

เพราะหนึ่งถือว่าแจ้งความแล้วก็ไม่ได้อะไร
เสียเวลา ไปแจ้งก็อายเขาที่เสียรู้ถูกหลอก
บางคนก็สั่ง ทางออนไลน์สั่งทุเรียนสั่งมะยมชิด
โอ้โหมะยมชิดนี่เจอเข้าไปเยอะ

ตัวเลขไม่กี่ร้อยเป็นหลักร้อย
แต่ว่าหลักร้อยเนี่ยเจอเข้าไปเป็นไม่รู้ตั้งกี่ลายเนี่ย

ไอ้คนพวกนี้ก็ได้เงินไปเยอะ
ฉะนั้นแนวทางปฏิบัติ รัฐบาลก็ได้ออก เป็นพระราชกำหนดออกมาแล้ว

พระราชกำหนดที่ออกมา แก้ไขปัญหาการหลอกลวงกันทางออนไลน์เนี่ย
เรียกว่าพระราชกำหนดมาตรการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
ออกมาแล้วออกมาแล้วก็ยังหลอกกันอยู่
ฉะนั้นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหลาย เขาก็วางมาตรการต่าง
เพื่อให้เป็นไปตามมาตรการของพระราชกำหนด
แต่ก่อนนี้พอรู้ว่าถูกหลอกไปแจ้งที่ ท้องที่ท้องที่ไล่ให้ไปที่ตำรวจไซเบอร์
กว่าจะอายัดได้กว่าจะคุยกับแบงค์ได้กว่าจะอายัดได้

ได้ตั้งให้พลตำรวจเอกสมพงษ์ชิงดวง ที่ปรึกษาพิเศษ
สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ให้มอบหมายให้เป็นประธานคณะทำงานเสริมสร้างภูมิคุ้มกันอาชญากรรม

พลตำรวจสมพงษ์ชิงดวง
ก็ได้ ได้เชิญ ผู้ทรงคุณวุฒิทั้งภาควิชาการจากจุฬาจากสถาบันนิด้า
จากสื่อมวลชน ไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารสถานีโทรทัศน์ผู้ผลิตสื่อ
และผู้บริหารบริษัทเอกชนในตลาดหลักทรัพย์
และก็สำนักงานสลากกินแบ่ง

เขาดำเนินการยังไงครับ
ผลตำรวจตรีถายุทธจันทรถาวร
รองผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์
ซึ่งหัวหน้าคณิตผลิตสื่อเนี่ย
ร่วมกับพลตำรวจตรีปรัชญาประสานสุข

พลตำรวจตรีธินกรรังมาศ
รองผู้บัญชาการสพฐ หัวหน้าฝ่ายอำนวยการ
เขาได้ มีการผลิตสื่อออกมา
เตือนภัยทุกวัน เท่านั้นยังไม่พอ
ยังอบรมตำรวจ ที่เรียกกันว่าครูตำรวจ

ให้นำความรู้ไปสู่ประชาชน

กับสถาบันอุดมศึกษา
มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย
การส่งจดหมายแจ้งกลงไปยังประชาชน
ผ่านบริษัทปรายศนีย์ไทย
อันนี้เนี่ยจะเห็นว่า

เขาก็ดำเนินการไปตามความตั้งใจ
ที่ พบตรอยากจะเห็น
พบตรก็ทำมิติต่าง

ไอ้พรบพรกมาตรการป้องกันปราบปรามอาชญากรรม
ไอ้พวกบัญชีม้าซิมม้าที่มิจฉาชีพใช้หลอกลวง

อายัดบัญชีผ่านระบบปปง
ระดมกวาดล้างอย่างต่อเนื่อง
พลตำรวจเอกสมพงษ์ท่านบอกว่า
แคมเปญลนรงค์ให้ทุกภาคส่วนมาช่วยกัน
และฝึกอบรมตำรวจเพื่อผลิตสื่อ

พบว่าประชาชนป้องกันตนเองได้
หมายเป้าหมายก็คือว่า
ทำยังไงให้ประชาชนทุกคน
ป้องกันภัยอาชญากรรมทางเทคโนโลยีให้ได้
และสถิติคดีออนไลน์ต่าง

ปีหนึ่งสองแสนกว่าคดี
แต่ที่ผมบอกว่าผมเชื่อว่ามากกว่านั้น
เพราะคนที่ถูกหลอกแล้วอายเขา
เงินไม่มากเขาก็ไม่ไปแจ้งความ
ทำยังไงที่จะป้องกันการหลอกลวงได้
ก็คือนี่ตำรวจต้องมาช่วยกันผลิตสื่อ
แล้วเท่าที่ฟังจากพลตรวจสมพงศ์ก็คือว่า
ต่อไปนี้ตำรวจท้องที่ทุกท้องที่

เวลาคนไปแจ้งความถูกหลอก

คนถูกหลอกไปแจ้งความก็ยิ่งเจ็บใจ

ตำรวจโยนกันไปโยนกันมา
ตำรวจท้องที่โยนไปให้ตำรวจไซเบอร์
กว่าจะได้เอกสารมาจากตำรวจไซเบอร์
ก็กลายเป็นว่าเรื่องมันมันไปไกลถึงขนาดว่าทำอะไรไม่ได้แล้ว

ไอ้ครั้นที่จะไปให้ธนาคารอายัดให้

แต่ว่ากฎหมายฉบับใหม่ที่ออกมาเนี่ย
ธนาคารจะต้องอายัด
ธนาคารไหนไม่ปฏิบัติตามเพราะกลัวลูกค้าที่จะไปปิดบัญชีเขาฟ้อง

ธนาคารแห่งประเทศไทยจะมีหน้าที่ควบคุมกำกับธนาคาร
ว่าธนาคารต้องให้ความร่วมมืออย่างนี้นะ

แล้วถ้าใครปิดบัญชีม้าในธนาคารใดธนาคารหนึ่ง

นายคนนี้ไปเปิดบัญชีม้าที่ธนาคารไหนธนาคารไหน

ถ้าบัญชีม้าเปิดไม่ได้เนี่ย
ไอ้กระบวนการแก๊งคอนเซนเตอร์หลอกลวงผู้นี้เนี่ย

เพราะไม่รู้จะให้โอนเงินไปพักไว้ที่ไหน
ฉะนั้นตอนนี้ ผมคิดว่าเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ
ที่เมื่อพระราชกำหนดออกมาแล้ว
ทุกฝ่ายกำลังมารุมมาตุ้มกัน
ที่จะแก้ปัญหาการหลอกลวง
ช่วงสองสามสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย
ก็ได้เห็นว่ามีการจับกลุ่มอะไรได้เยอะ
แก๊งคอนเซนเตอร์ คนนั้นที่นั่นที่นี่
ที่ว่าไปหลอกหมอ ที่ชุมพรได้ไปตั้งร้อยกว่าล้านเนี่ย

แต่ว่ามันเจ็บใจตรงที่ว่าที่จับได้เนี่ยก็คือ
มาใช้เขา ก็คือปฏิบัติตามที่เขาสั่ง
เงินน่ะ ไม่ได้หรอกได้ไม่เท่าไหร่
คนที่ได้เงินมากคือคนที่วางแผนอยู่ต่างประเทศ
ได้เงินไปเยอะ ร้อยกว่าล้านนะครับเป็นหมอด้วยนะครับ
แล้วก็มีลายโน้นลายนี้เยอะแยะไปหมด
ตอนนี้ตำรวจก็พยายามปฏิบัติการกันอย่างทุกวันอย่างเข้มข้น
ฉะนั้นวันนี้ก็เอาเรื่องนี้มาแทรกในช่วงเวลาที่ข่าวการเมืองกำลังคึกคักหน่อย
เพราะถือว่าเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญครับ